ยอดมนุษย์ป้า
ยอดมนุษย์ป้าวันนี้เราอยู่กันที่
ศิลปะวัฒนธรรมมอญกับแก๊งป้าชาวมอญแห่งบ้านบางกระดีล่ะครับผม
หลังจากที่เราได้รู้จักประเพณีของชาวมอญแบบเบื้องต้นกันไปแล้ว
และตอนนี้ป้าเนาก็จัดการเปลี่ยนชุดเพื่อจะไปใช้ชีวิตแบบชาวมอญจริงจังล่ะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเนาได้เปลี่ยนเสื้อเป็นชุดมอญแล้วนี่นะคะ

ป้าขาจะถามว่าเอกลักษณ์นี่คืออะไรคะชุดนี้
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ แต่เล่นสบ้าก่อนค่ะ ก่อนจะไป แต่งงานต้องเล่น สบ้า ก่อน ต้องหาคู่กันก่อน ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ แต่งงานได้ ไหมคะชุดนี้ อ๋อ เล่นสบ้า ก่อนต้องเล่นสะบ้าหา คู่ก่อนถึงจะแต่งงาน โอ้ต้องเล่นสบ้าหาคู่ก่อน แต่งงานนะคะ อะล่ะค่ะ ใช่

มันคืออะไรเขาเล่นแล้วเป็นเป็นเป็นบ้าไหม เหรอสงสัยป้าเนาเป็นเพราะป้าเนานี่ไม่เป็นค่ะ ต้องหาคู่กัน
ล่นไม่เป็นต้องเล่นเป็นบ้านแน่นอนเลย เออ ง่ายไหม ยากไหม เหรอโอ้แล้วก็อุปกรณ์ของเขามีเดี๋ยวป้านาวเล่นก็ป้านาวต้องเล่นเป็น ง่าย ค่ะ ไม่ยากค่ะ ค่ะ
อย่างแค่นี้เหรอคะ เด็กเล็กคนกงคนแก่เล่นได้หมดเลย มันเป็นประเพณีของเขา ใช่ค่ะ เล่นได้หมดเลย

มอญโดยที่เล่นไม่เป็นมีไหม ทุกคนต้องเกิดมาเพื่อเล่นสะบ้าต้องเป็น อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอะนะคะเดี๋ยวป้าสองป้าเนี่ยไม่มีค่ะ ต้อง เป็นเป็นใช่
จะสอนป้าเนาเล่นใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ แต่ต้องเอาตัวช่วยมาช่วยสอนป้าเนาด้วย ค่ะ ค่ะมีค่ะอ๋อมี ตัวช่วยด้วยเหรอคะอืมถ้างั้นเดี๋ยวป้าเนาจะนั่งดูตัวช่วยก่อนดีไหมมีจ้า
คะ อะแล้วตัวช่วยป้าอยู่ไหน ได้ ค่ะ เข้ามาเลยจ้าน้อง ได้เลย ค่ะ ว้ายอุ้ยตัว ช่วย มา เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ดูเนี่ยดู นี่นะตัวช่วยเล็กจิ๋วขนาดนี้ อื้อหือ ตัวเล็กเปียกเดียวจะ
ช่วยยุ่งแทนหรือเปล่าล่ะครับ แบบนี้เนี่ย กล้ามากเลยวันนี้จะสอนป้าเนา

ชื่อน้องเพชรค่ะ ชื่อแอมค่ะ ค่ะ และนี่ล่ะคะ แล้วใครเป็นพี่คะ และใครเป็นน้องคะ เหรอโอ้น่ารักจะถามหนูนะคะว่า

ท่าคะลูก มี สิบสาม ท่าค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาสอน สาม ท่าก่อนนะคะ อ๋อหนูพูดแล้วอันนี้เป็นเงาตามเหรอคะเอาใหม่นะคะ นะคะ เป็น เงาอ๋อมี เงาด้วย พร้อมๆกัน แอม พูดด้วย แอม
เสร็จแล้วเงาตามเอาใหม่เอาใหม่จะบ้า

คะ มีสิบสามท่าค่ะ อืมแล้ววันนี้จะให้สอนกี่ท่าคะ ทำไมไม่สิบสามท่าล่ะคะ สามท่าค่ะ เพราะว่ากลัวว่าป้านาจะไม่
ตายอย่างนี้พูดดูถูกกันนี่

ไหวค่ะ อ่างั้นป้าเนานั่งนะคะ
การเล่นสะบ้าก็คือการละเล่นของชาวมอญ
ในการหาคู่หรือการเลือกคนรักนั่นเองล่ะครับ
การเล่นซาบ้าจะมีทั้งหมด สิบสาม ท่าละครับ
แต่ถ้าวันนี้ป้าป้าจะสาธิตให้ดูเบื้องต้น สาม ท่าครับผม
เพราะถ้าสอนทั้งหมด สิบสาม ท่า โอ้โหไม่ใช่สะบ้า
งั้นเราไปเริ่มกันที่ท่าแรกเลยดีกว่าครับ
อ้าว อันนี้นี่จะทำอะไรคะ เอา

แปลว่าล้อลูกเล็กนะล้อมาหาลูกใหญ่แล้วก็ตะครุบ

แล้วก็ดีดยิงมา

ครั้งอืม อืม อ๋อสอง
ครั้งก็โดนแล้วเนาะเพราะมันเลื่อนเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่า ล้อเลื่อนเข้ามาไง อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เพื่อ เพื่อทำอะไรคะดีดเพื่อทำอะไร? มา

ล้มเสร็จก็ต้องเอาลูกเล็กคืน แล้วก็เล่น้ ท่าต่อ ไป โอ เพชรถอย

ท่าแรกนี่ก็ผ่านไปอย่างง่ายได้สบายๆ ชิวๆ โอ้โหย
เก้าไป อ่าหนึ่ง สอง สามแล้วก็ดีดให้โดนเม็ด ลูกมันเลยนี่เออเขาเรียกเรด อืม
น้องแอมไม่ถูกน้องแอมโดนยึด ป้า นาวยึด แล้วแอมโดน

แอมมานั่งแอมนั่ง ก่อนเพชรแก้อ๋อ
สำหรับท่าสะบ้าท่านี้ถ้าคนแรกยิงไม่ถูกเป้าก็จะโดนยึดลูกสะบ้าล่ะครับ
แต่ทว่าอีกคนนั้นสามารถมาเล่นแก้มือ เพื่อนำลูกสะบ้าคืนมาได้อีกด้วยล่ะครับ

เออเอาลูกไว้ใต้คางแล้วก็เดินไปตรงลูกใหญ่

อ้าว เพชร แทน น้องข้างนี้ข้างหนึ่ง

แอมอีกครั้งหนึ่งสาม ครั้งแอมอีกครั้งหนึ่งสามครั้ง

ก็ต้องเล่นแทนกันเนาะ ใช่

ได้ดูครบแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาป้าเนาบ้างละครับอื้อหื
มาดูความแม่นสุดๆของป้าเนากันดีกว่าครับ
ผมเนี่ยรับรองเลยนะครับว่าแม่นยิ่งกว่าจับวาง
แม่นยิ่งกว่านักกีฬาทีมชาติยิงปืนอีกละครับ

ล้ออย่างนี้ล้ออย่างนี้อืม

แล้วก็ตะครุบล้อแล้วก็ตะครุบ
อืมอะ อย่างงี้เหรอ

แอมแอมแอมแอมทำให้ป้านาวดูก่อน
โอ้ย อ่าโอ้ย อะ อะ อะไรดับ

เออ อ่า อ่า นั่น

เออโธ่ได้แล้วนะ

อ่าต่อ ปะเนา

อืม โยนเล ป้านาวโยนเลย

อ่าป้าเนาไม่ถูก

โอ้ย ไม่น่าโม้เลยเรา

วันนี้เรามีหลานของป้าด้วยนะคะ

ไปตำข้าวเหนียวแดกยา

เหรอคะ เออจะมีการตำข้าวเหนียวจะตำไหวไหมเนี่ยจักรแล้ ค่ะ
ก็ต้องลองดูอะ
ถ้าทางจะจะจะยากนะเนี่ยอะยัง ไงก็ต้องลอง คุณ
คุณป้านาวอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูสิ
ป้าเนาจะตามเก่งไหมน้องเพชรน้องแอม

ล่าเลย

เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำข้าวเหนียวกันนะคะ
ก่อนไปเราพูดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสาม ยอดมนุษย์ป้า ช่วงหน้าห้ามพลาด
ติฝีมือการตำข้าวเหนียวของป้าเนานะค